อีกหนึ่งที่อีกหนึ่งงานเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ก็มีการจัดงานเทศกาลอาหารนานาชาติ
เพื่อการท่องเที่ยวกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบน

โอ้โหผู้ร่วมงานครับข้างคึกคักเลยทีเดียว
บรรยากาศภายในงานตลาดไทยย้อนยุคบ้านระจันทร์
วัดโพเก้าต้นอำเภอค่ายบางรจันทร์
จังหวัดสิงห์บุรีนะครับก็คึกคักเป็นอย่างมาก
จากมีการจัดงานเทศกาลอาหารนานาชาติ
เพื่อการท่องเที่ยวกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนสอง
ก็มีพันธุ์ตำรวจโทหม่อมหลวงกิติบดีประวิทย์รองผู้ว่าราชการ

และมีผู้เข้าร่วมงานจำนวนมากเลยทีเดียว

เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งในโครงการท่องเที่ยวอารยธรรมวิถีไทย
สไตล์ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาป่าศักดิ์
มีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวอารยธรรมวิถีไทย
ุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาป่าศักดิ์ในกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบน๒

ก็มีสิงห์บุรีลบบุรีชัยนาฏและอ่างทองนะครับ
สำหรับกิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วยนิทัศกาลการท่องเที่ยวอารยธรรมวิถีไทย
ไตล์รุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาป่าศักดิ์ของทั้งสี่จังหวัด
ก็มีการแสดงโชว์ชุดพิเศษ

อย่างคุณตุ๊กกี้สุดารัฐบุตรพรม
โอ้โหตลกชื่อดังรู้กันอย่างเป็นอย่างดี
และคุณสงกรานรังสรรปัญญาเรือนอก
คนนี้ก็เป็นนักร้องชื่อดังจากค่ายเดอะไวท์
รวมทั้งก็มีอาหารพื้นถิ่นสไตล์ฟิวชั่นนานาชาติ
ให้ผู้ร่วมงานได้ชิมอีกด้วย